กันที่หนึ่งสาวคนนี้ดีกว่านะคะยายาอุรัสยาค่ะ
ช่วงนี้นอกจากแสดงละครแล้วนะคะก็จะเห็นเธอไปไล่รำในงาน
งานบุญสวยงามมากงานบุญขอให้บอกเลยนะคะ
ว่างเมื่อไหร่ไปร่วมเมื่อนั้นจริงนะคะล่าสุดค่ะ
เดินสายทำบุญถี่ยิบเลยนะคะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
ก็ขอขึ้นเหนือไปที่วัดป่าภูทับเบิกค่ะที่จังหวัดเพชรบูรณ์เอง
เพื่อร่วมงานกระถิ่นมหาสามัคคีของพุทธศาสนิกชน
พากันหลั่งไหลเข้าสู่วัดแบบล้นหลามทีเดียว
คือช่วงนี้วันช่วงออกพรรษาคุณผู้ชมค่ะ
ก็มีแบบว่าคนมาร่วมงานเยอะทีเดียวเลยนะคะ
จากประชาชนจะอิ่มอกอิ่มใจกับงานบุญใหญ่ครั้งนี้นะคะ
ยังขอร่วมเก็บภาพประทับใจด้วย
กับการถ่ายรูปกับสาวยายานะแบบคึกคักเลยทีเดียวคุณผู้ชม

โอ้ยเบียดกันขนาดนั้นโอ้ยรักแรงนะ
แต่ว่าคราวนี้พี่แบร์ไม่ได้ไปด้วยเห
พี่แบร์ไม่ได้ไปนี่ขอโชว์เดี่ยวแล้วกันนะคะ
คือปกติเวลาเขาไปงานบุญเนี่ยเขาไปคู่นะ
เป็นแบบว่าคู่บุญคู่จิ้นคู่หวานใจอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ว่านี่พี่แบมไม่ได้ไป ติดภารกิจแฟนคลับเยอะแยะเลย พี่แบมไม่ได้ไปก็ไป คนเดียวนะคะ นะทำบุญครั้งนี้
ก็ขอให้งานรุ่งรักรุ่งเลยละกัน
จริงไม่ต้องขอเผื่อคุณยาย่าแล้วขอเผื่อตัวเองก่อนนะคะ